คุณผู้ชมผ่านมาร่วมสัปดาห์แล้วนะครับสำหรับเหตุการณ์มีคนร้ายไปก่อเหตุยิงกำนัน
กำนันนักพัฒนาจนเสียชีวิตแต่ว่าตอนนี้คนร้ายยังคงลอยนวล
ยังคงจับกลุ่มไม่ได้แต่ว่าการสอบสวนปมแคบลงไปที่เรื่องของความขัดแย้ง
เรื่องของที่ดินของในทุนที่อาจจะเสียผลประโยชน์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
จากกรณีที่นางกันนิกาวงศิริอายุห้าสิบสองปีเป็นกำนันตำบลผาตั้งหรือว่า
ชาวบ้านเรียกว่ากำนันเตี้ยนะครับที่อำเภอสังคมที่หนองคายถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตคาบ้าน
ซึ่งเป็นร้านขายของชำตอนแรกทำทีเป็นซื้อของ
พอสบโอกาสก็ยิงจนทำให้เสียชีวิตเลยนะจากการตรวจสอบก็มีรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
ซึ่งตรวจสอบเลขตัวถังแล้วเป็นของคนในพื้นที่อำเภอบ้านผือที่อุดร
ซึ่งผู้จดทะเบียนเป็นผู้ครอบครองนั้นแต่ว่าได้มีการขายซากให้กับร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ในตำบลคำด้วง
อำเภอบ้านผือไปเมื่อหลายปีก่อนนะฮะซึ่งคนที่เป็นชื่อครอบครองนั้นมีการขายไป
ก็คือไม่ได้เป็นคนใช้รถในขณะที่เกิดเหตุทีมข่าวก็เลยถามไปยังร้านที่รับซื้อรถมา
ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุตามข้อมูลของคนที่จดทะเบียนรถในพื้นที่บ้านคำด้วง
อำเภอบ้านผือเนี่ยก็ทราบว่า วันที่สิบหกมกราคมเนี่ยมีชายสองคน
คนหนึ่งหน้าตาเขาบอกว่าหล่อเหลาทีเดียวผมเกลียนคล้ายกับตำรวจ
ขี่รถเก๋งสีดำไปจอดเยื้องกับหน้าร้านไปถามหาซื้อ
อยากจะได้มอเตอร์ไซค์เก่าสักคันนึงแต่สำเนียงที่พูดมา
ไม่ใช่คนอีสานเป็นสำเนียงแบบคนใต้หน่อย
เป็นคนนอกพื้นที่ขอซื้อไปห้าพันห้านะฮะ
พร้อมกับซ่อมเบรกให้อีกสองร้อยก็เป็นห้าพันเจ็ด
ก่อนจะมีการตกลงกันจ่ายเงินกันซ่อมเสร็จก็เอารถไป
เขาทิ้งรถไว้ให้ก่อนตอนเย็นเขามาขนรถไป
แล้วก็มีการซื้อสีกระป๋องมาเป็นสีดำกับสีแดง
อย่างละกระป๋องด้วย นะซึ่งแน่นอนน่าจะมีการเอาไปพ่น
เพื่อเปลี่ยนสีเพราะรถสีเดิมมันคือน้ำเงินนะฮะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วตามคำให้การของพยาน
ส่งรูปสเก็ตไปให้กับพนักงานสอบสวนสพสังคม
เพื่อไปหาตัวคนที่รูปภัณฑ์สันธารใกล้เคียงกับคนร้าย
ตามที่คนขายรถมอเตอร์ไซค์บอกมา
พร้อมกับรอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อไปเทียบเคียงกันกับผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจนั้นมีข้อมูล
ก็สามารถจะระบุตัวตนแล้วก็จับกลุ่มคนร้ายได้
รวมทั้งคนว่าจ้างได้อย่างแน่นอนนะครับ จากข้อมูลในการ
สืบสวนของตำรวจพบว่าแนวทางเนี่ยในการสืบสวนพุ่งเป้าไป
ที่ปมขัดแย้งเรื่องที่ดินของนายทุนทางภาคใต้ มีตัวย่อ
คือเสียสอกับเสียอเสียสอเสือกับเสียออ่าง
ปมปัญหาที่ดินที่มันเกิดขึ้นเป็นที่ดินที่มีข้อ
พิพาทเกี่ยวกับเรื่องของการปิดทางเข้าออกของชาวบ้านจน
เกิดการร้องเรียนกันไปถึงจังหวัดให้เข้าไปช่วยเหลือ แล้วก็
กำนันเตี้ยเนี่ยเป็นแก่นำของชาวบ้านแต่สุดท้ายก็แก้ไขปัญหานี้ไม่ได้นี่มีการติดป้ายห้ามเข้านะครับ อีกปมปัญหาคือที่ดินหนึ่งร้อยยี่สิบไร่มูลค่ากว่าสิบสองล้านบาท มีนายทุนมาซื้อไป แล้วภายหลังพบว่าเป็นป่าสงวนแห่งชาติก็เลยถูกยึดคืนไป ก่อนที่กำนันเตี้ยคนเสียชีวิตเนี่ย
จะเข้าไปจัดการเรื่องของผลประโยชน์ต่อในพื้นที่ที่มี
รายได้เดือนละนับแสนบาท ทำให้นายทุนเดิมที่ถูกยึดคืน
ไปเกิดความแค้นเกิดขึ้น อันนี้เป็นข้อมูลที่ตำรวจมี
นะครับค่ะสิ่งหนึ่งที่ตำรวจเร่งค้นหาอย่างเร่งด่วนก็
คือว่าสัญญาณโทรศัพท์มือถือที่อยู่ในพื้นที่ในช่วงตอน
โมงเช้าจนถึงสิบโมงครึ่งของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ซึ่งเป็นวันที่เกิดเหตุที่คนร้ายก่อเหตุยิงกำนันเตี้ย
ก็มีการตรวจสอบสัญญาณมือถือทุกเครือข่ายว่ามีเบอร์อะไร
ต้องสงสัยในพื้นที่บ้าง ซึ่งพบว่าเป้าหมายทั้งหมดมีทั้ง
หมดยี่สิบเบอร์ด้วยกันครับในพื้นที่ตรงนั้น ตอนนี้อยู่ระหว่าง
การวิเคราะห์เพื่อตัดคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป ถ้าเป็นเบอร์
ชาวบ้านเอาออกไปเป็นเบอร์เด็กเล็กเด็กน้อยเอาออกไปนะ
เหลือแต่เบอร์บุคคลที่เป็นบุคคลต้องสงสัยไว้แล้วก็จะมี
การประสานขอข้อมูลของการจดทะเบียนกับโอเปอเรเตอร์ทุกค่ายที่ต้อง
สงสัยว่าคนที่ถือเบอร์นั้นเป็นใครนะครับอันนี้เป็นความ
คืบหน้าแต่ว่าณตอนนี้ยังจับกลุ่มคนร้ายไม่ได้นะครับ